ช่วงเช้าวันนี้นะครับมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนทางด่วนพิเศษฉลองรัฐขาเข้ารามอินทรามุ่งหน้าสุขุมวิทห้าสิบนะฮะ
คือใครที่เห็นภาพจากกล้องวงจรปิดที่เป็นคลิปเหตุการณ์เนี่ยต้องบอกว่าน่าตกใจมาก

มีรถยนต์คันหนึ่งที่เขาจอดเสียอยู่ท่านผู้ชมดูนะฮะ
แล้วตำรวจที่มาช่วยกับคนที่มากับรถสองคนเนี่ยเขาอยู่หน้ารถกันหมด
ข้างหลังมันก็เป็นทางสำหรับจุดที่เขาจะแจ้งภัยอุบัติเหตุอะไรพวกนี้
คือคนที่เป็นคนขับรถเป็นเจ้าของรถเก่งที่อยู่ข้างหน้าเนี่ย
เขาถูกแรงกระแทกของรถจนกระเด็นร่วงตกลงไปข้างล่างทางด่วน

โอ้โหเหตุการณ์นี้นะครับภาพจากกล้องวงจรปิด

บนทางด่วนรามอินทราอาจนรงค์ก่อนทางลงสุขุมวิทห้าสิบเล็กน้อย
เป็นเหตุให้ผู้หญิงที่ยืนอยู่หน้ารถเก๋ง
กระเด็นตกลงจากทางด่วนไปเสียชีวิตอยู่ข้างล่างทันทีเลยนะครับ

ตำรวจที่ยืนอยู่ด้วยกันบาดเจ็บ

โชคดีที่ไม่ได้รับอันตรายอะไร
พอได้แจ้งเหตุนะครับได้รับการแจ้งเหตุ
พันตำรวจโทฉัดชัยเอี่ยมอ่องรองภูมิกับการสอบสวนสนทางด่วนหนึ่ง
พร้อมกับเจ้าหน้าที่กู้ภัยทางด่วนพิเศษ
แล้วก็อาสามูลนิธิป่อเต็กตึง
ก็เดินทางมาตรวจสอบทันทีนะครับ

สภาพการชนด้านท้ายถูกชนเสียหายยับเยิน

ด้านหน้ารถไปเสยกับรถจักรยานยนต์ของตำรวจทางด่วนนะฮะ
ไปด้านหลังประมาณยี่สิบเมตร
กันชนด้านหน้าแล้วก็กระโปรงหน้าเสียหายอย่างหนัก
ข้างล่างลงไปนะครับที่ด้านล่างพบศพผู้เสียชีวิตอยู่นะครับ
สภาพศพก็คือมีบาดแผลที่ศีรษะขาขวาหักผิดรูปนะฮะ
แล้วก็ทราบชื่อคือชื่อนางสาวธัญพัฒน์วิพันพงศ์อายุหกสิบแปดปี
ผู้บาดเจ็บที่อยู่บนทางด่วนคือ
ร้อยตำรวจรีสุพศชัยนอกอายุห้าสิบห้าปี
เป็นผู้บังคับหมู่งานศูนย์ควบคุมจราจรด่วนหนึ่ง
ก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ
จากการสอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุผู้เสียชีวิตขับรถยนต์
แล้วรถก็มาเสียกลางทางนะฮะลงจากรถมาเพื่อใช้โทรศัพท์ฉุกเฉิน
แจ้งขอความช่วยเหลือกับเจ้าหน้าที่การทางพิเศษ
แล้วตำรวจก็คือร้อยมตรีสุพศขี่จักรยานยนต์ผ่านมาพอดี
ก็เลยมาจอดช่วยเหลือนะฮะคือตอนที่มาช่วยเหลือเนี่ย
ตำรวจไปจอดจักรยานยนต์อยู่ที่ด้านหน้ารถ ที่เสียรถของผู้เสียชีวิตนะครับ
แล้วก็มีเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นนะครับ
ก็มีฟอร์จูเนอร์ที่ขับมาด้วยความเร็วพุ่งชนท้ายรถผู้ตายอย่างจัง
รถของผู้ตายก็ไปกระแทกกับจักรยานยนต์ของตำรวจทางด่วน
แล้วก็เสยร่างผู้ตายกระเด็นตกลงไปที่พื้นถนนข้างล่างเสียชีวิตคาที่
มีผู้หญิงอีกคนนึงที่มากับรถของผู้ตายนะฮะ
ชื่อว่านางสาวเขมณัฐรุ่งเรืองวิสิตอายุยี่สิบเจ็ดปีกำลังตั้งคันอยู่ด้วย
โชคดีแค่บาดเจ็บเล็กน้อยทั้งที่แบบยืนอยู่คู่กันเลยไม่ห่างกันเลย
เนี่ยค่ะ รองผู้กำกับสอบสวนสอนอทางด่วนหนึ่งนะคะ
ก็บอกว่าเบื้องต้นเนี่ยจากการสอบปากคำนางสาวนุชนาธพรหมณะอายุ สามสิบห้า ปี
คนขับรถฟอร์จูเนอร์เนี่ยค่ะเขาอ้างว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย
กำลังจะลงทางด่วนก็เลยขับซ้ายชิดไหลทางฝั่งซ้าย
ซึ่งจริงแล้วเป็นช่องฉุกเฉิน แล้วก็เห็นว่ารถข้างหน้าเนี่ย
ขับอยู่เขาอ้างว่านึกว่าขับอยู่แบบช้า ไม่รู้ว่าจอดเสียอยู่
เพราะไม่เปิดไฟฉุกเฉินเขาบอกแบบนี้ค่ะ
ก็เลยขับแบบพุ่งชนไปแรงมากจนทำให้มีผู้เสียชีวิตนะคะ
ล่าสุดอาการของร้อยตำรวจรีสุพธก็ปลอดภัยแล้วนะคะ
คุณหมออนุญาตให้กลับไปพักที่บ้านได้แล้ว
แล้วก็มีการเตือนนะคะว่าคนใช้รถใช้ถนนเนี่ยต้องระวังนะ
เหตุการณ์ลักษณะคล้ายกันแบบนี้
จอดเสียข้างทางไหลทางเนี่ย

มันเกิดขึ้นบ่อยอันนี้ไม่ใช่ครั้งแรกใช่
ก็เลยต้องเตือนว่าต้องระวังนะคะ
เวลารถเสียก็ต้องโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยเหลือ
แล้วก็ให้ยืนอยู่ห่างจากรถหน่อยค่ะ
สังเกตว่ามันเสี่ยงไหมที่รถจะมาพุ่งชนมันมืดไหม

ก่อให้เกิดความเสียหายหนักกว่าเดิมนะคะ
เรื่องต้นตำรวจอยู่ระหว่างสอบปากคำคนขับรถฟอร์จูเนอร์นะคะ
แจ้งข้อหาขับรถโดยประมาท

และมีผู้ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิต

ก็คนขับรถโตโยต้าฟอร์จูเนอร์เนี่ย
ชื่อว่านางสาวนุชชนาธิ์

เป็นชาวจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
เรื่องต้นให้การว่าเขาขับรถมาตามปกติ
ไม่ทันสังเกตเห็นรถจอดเสียข้างทางอยู่ที่ด้านซ้าย

ตอนนี้ก็ส่งไปรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
ทางเจ้าหน้าที่บอกว่าเดี๋ยวถ้าแพทย์ประเมินอาการอะไรเรียบร้อยแล้ว

ก็ต้องเรียกมาสอบปากคำอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
ตอนนี้ก็ต้องรวบรวมหลักฐานแล้วก็แจ้งข้อกล่าวหานะครับ

เข้าข่ายความผิดขับรถโดยประมาท
เป็นเหตุให้ทรัพย์สินเสียหายและมีผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตนะฮะ
เหตุการณ์ลักษณะแบบนี้ก็เคยเกิดขึ้นมาแล้วนะครับทุกผู้ชมครับ
เมื่อ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ
กล้องหน้ารถบันทึกภาพเหตุการณ์ที่ชายคนหนึ่ง
ตกลงจากทางคู่ขนานลอยฟ้าบรมราชชนนี
แล้วก็ถูกรถกระบะที่ขับตามมาทางปกติทับจนเสียชีวิต
ขับรถเก๋งมาแต่ว่ารถเนี่ยเสียก็เลยจอดข้างทางแล้วลงไปดู
จากนั้นรถเก๋งอีกคันหนึ่งขับมาพุ่งชนท้ายเหมือนกันเลย
แล้วก็มีรถกระบะอีกคันนึงมาชนต่ออีก
แรงจากการกระแทกทำให้รถดันร่าง
นายสุยจ่าตกลงมาจากทางคู่ขนานลอยฟ้า

แล้วลงมาเนี่ยโชคร้ายมากนะครับเพราะว่า
มาถูกกระบะชนทับซ้ำอีกฮะจนเสียชีวิตนะครับ
อุปกรณ์แจ้งเหตุฉุกเฉินที่ต้องวางไว้ท้ายรถเวลารถเสียเนี่ยอันนี้สำคัญ
ระยะเนี่ยต้องโอ้โหสักร้อยเมตรสองร้อยเมตรขึ้นไปอะ
ค่ะแต่ว่าอย่างที่ฟอร์จูเนอร์บอกว่ากำลังจะลงทางด่วน
ก็เลยขับมาทางไหลทางจริงไหลทางก็ไม่ควรจะขับอยู่แล้วไงคะ
มันจะมีที่เว้นอยู่สำหรับรถที่จอดเสียฉุกเฉินแล้วก็ไปใช้โทรศัพท์
คุณมาไหลทางอย่างนี้ มันก็อันตรายนะคะ